คุณผู้ชมทีนี้มันมีภาพภาพหนึ่งวันนี้แชร์กันเยอะเลย
เป็นภาพคุณยายรูปร่างสู้ผอมนะคะถูกทิ้งไว้ริมคลองใต้สะพาน
คือไม่แน่ใจว่าใครเอาคุณยายไปทิ้งไว้
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูแล้วนะคะ
แถวๆปทุมธานีเดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ อุ้มเลยอุ้มไหวไหม

ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ เจ้าหน้าที่สบยชนะ
ตอนนี้กำลังจะอุ้มยายขึ้นมานะครับ
ขึ้นมาเพื่อมาตรวจสอบ ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เนี่ยค่ะสุดท้ายแล้วนะคะชาวบ้านที่เขาเห็นเนี่ยอดรนทนไม่ไหวค่ะ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบให้ไปช่วยคุณยายหน่อย
เห็นไหมคะขยับไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นน้ำแล้วอะ
เป็นคลองแล้วอะ ใช่ค่ะ เออ โอ้เป็นคลองแล้วนะฮะ ครับ
ข้าวของเครื่องใช้คุณยายก็ยังอยู่นะคะก็จะมีหมอนมีผ้าห่ม
เสื้อผ้ายารักษาโรค เข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวเนี่ย
ก็มีครบ ครับ ทีนี้หลายคนเห็นภาพนี้แล้วบอกแหม
สะเทือนใจเหลือเกินอะ เกิดอะไรขึ้น เออมันเกิดอะไรขึ้น
เราไปคุยนะคะไปตรวจสอบคุณผู้ชมปรากฏว่าไปเจอบัตรรักษา
ของโรงพยาบาลภูมิพลแล้วก็บัตรคิวการรักษาด้วยนะคะครับ
คุณยายท่านนี้ชื่อว่าคุณยายทองอยู่ ทองนินนี่นี่
บัตรคิวบัตรคิวรับยา ใช่ค่ะ ยังเป็นนางสาวอยู่นะฮะ
อายุเนี่ยคาดว่าจะสักเจ็ดสิบแปดสิบแล้วล่ะ
ลูกหลานดูอยู่แล้วก็เผื่อตามหาคุณยายอยู่
จะได้ทราบว่าคุณยายอยู่ตรงนี้นะ ค่ะนะคะคุณยายเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเอาตามบัตรนะคะอยู่บ้านเลขที่บ้านเลขที่หกหมู่ห้า
ตำบลนาคูอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้นำตัวคุณยายเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลภูมิพลแล้วนะคะเพื่อทำการรักษา
แล้วก็ดูแลกันต่อไปครับทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณกันทิชัยแก้วเกร็ดนะคะ
อายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ของสถาบันธัญลักษณ์ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับ

เขาบอกว่าสักประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ
มีประชาชนเดินมาบอกว่าพบหญิงชราน
นอนอยู่ใต้สะพานริมคลองรูปร่างแบบนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ ช่วงเที่ยงวันนี้ ใช่ค่ะนะคะ อ่านะคะ
ทีนี้เนี่ยบอกว่าให้คุณกันทิชาเนี่ยช่วยไปดูหน่อย
กลัวว่าจะเกิดอันตรายกลัวว่าจะร่วงตกลงไปในน้ำค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยเดินข้ามสะพานมาดูมาสอบถามคุณยาย
คุณยายคุณยายมานอนตรงนี้ได้ยังไงนะคะ

ยายบอกว่ายายเดินมาเอง แต่ดูจากสภาพเดินเองไหวไหมคะ เดินมาเอง
แต่คนที่เห็นเขาบอกว่าแหม่คือเรี่ยวแรงที่จะลุกเองยังแทบไม่มี
แล้วยายจะเดินมาได้ยังไงใช่มีหมอนมีผ้าห่มมีอะไรแบบ
ข้าวของสัมภาระอยู่ตรงนี้ด้วย ก็เลยสันนิษฐานว่า ค่ะ
จะมีใครพามาทิ้งหรือเปล่า อันนี้สันนิษฐานนะฮะ ใช่สันนิษฐานค่ะ
คุณยายอาจจะพลัดหลงแล้วเดินมาเรื่อยโดยไม่รู้ตัวก็ได้
หรือว่ายังไงเนี่ยนะครับเอาเป็นว่าเผื่อลูกหลานตามหาคุณยายอยู่
ค่ะคุณยายชื่อนางสาวทองอยู่ทองนิน ตามภูมิลำเนาตามบัตรผู้ป่วยเนี่ย
ของโรงพยาบาลภูมิพลเนี่ยอยู่ที่ตำบลนาคูอำเภอผักไห่
จังหวัดพระนครศรียุธยา ถ้าจะถามหาตอนนี้ก็คือไปที่โรงพยาบาลภูมิพลนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ช่วยนำส่งไปตามบัตรรักษาที่มีคิวรักษาอยู่แล้ว
ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหน่าสงสารเหลือเกิน น่าเห็นใจนะคะ
คือตอนเที่ยงวันนี้นี่ถ้าไม่มีชาวบ้านมาเห็นแล้วมาบอกพี่รอปภ.

ไม่รู้ว่าป่านนี้แกจะยังนอนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ทั้งฝนทั้งแดดเลย แล้วถ้าน้ำมันขึ้นมาอีก